วันนี้ยังมีข่าวที่น่าติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดกันนะคะ

ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะกระบวนการรับทราบข้อกล่าวหาของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นไหมนั้นก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ
และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะก็จะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนั้นเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ภาพบรรยากาศที่เห็นตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการเตรียมตัว
เพื่อที่จะนำพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนั้นเดินทางไปยังกองบินตำรวจดอนเมือง
โดยขึ้นเครื่องไปยัง จังหวัด นครราชศรีมา
เพื่อที่จะไปขอสารที่จังหวัดนครราชศรีมา
ขออนุญาตฝากขังเป็นผลัดแรกใน สิบสอง วันนะคะ
ซึ่งการนำพลตำรวจเอกจุมพล
ซึ่งจะเดินทางไปในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
ก็ได้มีการเตรียมการในเรื่องของการวางกำลังมาตรการรักษาความปลอดภัย
ทั้งจากคอมมันโดของกองปราบรามค่ะ
ขบวนตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอพลตำรวจเอกจุมพลนั้นเข้าห้องน้ำค่ะ
โดยในวันนี้นะคะมีญาติของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนั้นเดินทางมา
เพื่อที่จะเข้าพบแล้วก็เยี่ยมพลตำรวจเอกจุมพลด้วยนะคะ
ภาพที่อยู่นี้เป็นพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งจะเดินทางไปพร้อมกับทางพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายด้วยค่ะ
พลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนั้นถือว่าเป็นนายตำรวจที่เคยผ่านคดีสำคัญสำคัญมาหลายคดีเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งคดีอุ้มฆ่าภรรยาและลูกนายสันติศรีธนขันธ์ค่ะเจ้าของร้านเพชรที่พัวพันคดีเพชรซาอุนะคะ
รวมถึงคดีจ้างหวานฆ่านายประมาณขันซื่ออดีตประธานศาลฎีกาด้วยนะคะ
รวมถึงคดีสังหารนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ค่ะอดีตผู้อำนวยการอสมทด้วยนะคะ
และในขณะเดียวกันค่ะหลังจากที่เกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
พลตำรวจเอกจุมพลนั้นก็ได้เข้าเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ประจำสำนักพระราชวังพิเศษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
และได้เป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจการพิเศษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ก่อนที่สำนักพระราชวังนั้นจะมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการค่ะ
ซึ่งลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เรือนในพระองค์ตำแหน่งรองเลขา
ที่การสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคง
และกิจการพิเศษตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง
ได้กระทำความผิด วินัยฐานกระทำการอัน

ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ค่ะ
ใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
แสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเอง
ฝักใฝ่ในเรื่องการเมืองอันเป็นอันตราย
ต่อความมั่นคงและเป็นที่และไม่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยค่ะ
พฤติกรรมดังกล่าวนั้นจึงเป็นความผิดวินัยร้ายแรงค่ะ
แล้วก็สมควรได้รับโทษไล่ออกจากราชการนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งดังกล่าวนั้นนะคะ
พลตำรวจเอกจุมพลนั้นได้ถูกออกหมายจับในคดีบุกรุกป่าทับลาน
เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าตรวจสอบบ้านพักตากอากาศ
ซึ่งปลูกอยู่ในพื้นที่กว่าสิบสามไร่ค่ะ

ทางพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนั้นก็เดินทางออกมาจากห้องรับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อที่จะเดินทางมาขึ้นรถตู้ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางไปที่กองบินตำรวจที่ดอนเมืองนะคะ
ท่ามกลางผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวเป็นจำนวนมากค่ะในขณะเดียวกันนะคะ
ก็มีญาติทั้งเป็นลูกสาวและหลานสาวนะคะ
ขบวนที่เห็นอยู่ในขณะนี้นั้นอยู่ที่ กองบังคับการปราบปรามค่ะ
ขบวนรถตอนนี้ทางพลตำรวจเอกจุมพลนั้นขึ้นรถตู้คันนี้นะคะ
และกำลังจะเดินทางออกไปยังกองบินตำรวจ
เพื่อเดินทางไปยังศาลจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เพื่อขอฝากขังนะคะ

คัดค้านการประกันตัวค่ะ

ก็มีพลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนกุลนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นร่วมเดินทางไปด้วยค่ะ
โดยจะใช้เวลาสี่สิบนาทีค่ะ
จากกองบิน ตำรวจนะคะ
ไปยังจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

เป็นบรรยากาศการนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย
มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
และก็จะเดินทางไปยังจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ